หนึ่งค่ะกรณีน้องฟิตรีวัยเจ็ดขวบ
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในแฟลตที่หาดใหญ่สงขลา

นายกันตะพงศ์ถูกจับกลุ่มตัวได้เขาก็ยังปฏิเสธ
ชิ้นเนื้อของน้องที่มันอาจจะติดอยู่ที่ซอกเล็บ
ของนายกันตะพงศ์ผู้ต้องสงสัยคนนี้
ถูกต้องค่ะตอนนี้ผลตรวจออกมาแล้วนะคุณผู้ชม
ล่าสุดผลตรวจออกมาโอ้โหมัดตัวนายกันตะพงศ์ได้แน่นเลยค่ะ
ปรากฏว่าชิ้นเนื้อนั้นน่ะในซอกเล็บน่ะนะ
ตรงกับของน้องฟิตรีนี่แหละค่ะ
เป็นหลักฐานที่มัดตัวว่านายกันตะพงศ์เนี่ยแหละ

ใช่เพราะว่าตัวร่างของน้องฟิตรีเองนะครับ
ก็มีร่องรอยเหมือนถูกขวนถูกขูดขีดอะไรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้ง
ดำเนินคดีสามข้อหานายกันตะพงศ์นะคะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็หน่วงเหนียวกักขังผู้อื่นนะคะ
ทีนี้พี่สาวของนายกันตะพงศ์เนี่ยนะ
เดินทางมาเยี่ยมน้องชายเอายาเนี่ยยาอะไร
ยาสำหรับผู้ป่วยจิตเวชมาให้กับน้องด้วย
พี่สาวอะนั่งคุยกับนักข่าวของเราค่ะก็เล่าเรื่องน้องชายให้ฟังว่าน้องเธอเนี่ย
เป็นผู้ป่วยจิตเวทมาแปดปีแล้วเมื่อก่อนก็เคยเสพยาเสพติด
ซึ่งตัวน้องชายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
แล้วก็โรงพยาบาลจิตเวทสงขลาราชนครินทร์
ทีนี้พอรักษามาสักพักหนึ่งคุณหมอบอกว่า
สามารถออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วแต่คุณหมอเน้นย้ำนะ
ว่าต้องกินยาต่อเนื่องแล้วนักข่าวก็ถามว่าอ้าว
แล้วคือหลังจากนั้นเขากินยาต่อเนื่องไหมพี่สาวบอกว่าเอาจริงไม่รู้
คือตั้งแต่ให้น้องไปอยู่ที่แฟลตเราก็เลยถามไง

ทำไมถึงเอาตัวแยกออกมาอยู่ตรงนี้
เพราะว่าอะไรเพราะตัวน้องชายเนี่ยชอบทำร้ายพี่สาวชอบทำร้ายแม่
ก็เลยต้องแยกตัวนายกันตะพงศ์น้องชายเนี่ยนะให้ไปอยู่ที่แฟลต์ประมาณปีนึง
พี่สาวบอกว่าคือน้องมีอาการคุ้มดีคุ้มร้าย
ครอบครัวก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะ
แต่ว่าแยกให้น้องออกมาอยู่ที่แฟลต์แบบนี้

คือดูแลค่ะเอาข้าวเอาน้ำเอายาไปให้
คือพี่สาวเป็นคนไปรับยาแล้วก็ไปให้น้องชาย

ว่ายาที่เอาไปให้น้องกินต่อเนื่องหรือเปล่า
พี่สาวเล่าสิ่งหนึ่งที่ออกมาจากปากของน้องชาย

บอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนนะไปเยี่ยมน้องชาย
น้องชายพูดเปลยออกมาว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ทีนี้พี่สาวบอกก็แค่ฟังนะไม่ได้คิดว่าน้องจะทำจริง
เพราะน้องพูดแบบนี้บ่อยครั้ง
แล้วมันมีอีกประเด็นนึงนะที่พี่สาวน่ะคุยกับน้องชาย
คุยกับนายกันตะพงศ์นี่แหละถามเรื่องกรณีน้องฟิตรี

น้องชายเนี่ยอมยิ้มพี่สาวบอกว่าเนี่ย
เวลาที่น้องชายทำผิดอะไร
แล้วเวลาไปเค้นถามน้องชายจะอมยิ้ม
คือพี่สาวรู้จักนิสัยน้องชายดีเหมือนกัน
ไปทำผิดอะไรมาไปทำอะไรมาแล้วไม่ยอมรับ
จะอมยิ้มเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกัน
พี่สาวฝากขอโทษถึงชาวแฟลตด้วยนะ
บอกจริงก็ไม่คิดว่าน้องชายจะก่อเหตุแบบนี้
ขอโทษที่เอาน้องชายไปไว้ที่แฟลต์แห่งนี้

ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะชาวแฟลตเองเขาบอกว่า

ทำยังไงในแฟลต์นั้นก็มีเด็กเล็กอยู่ด้วย
ไม่รู้ว่านายกันตะพงศ์จะมาก่อเหตุหรือเปล่า

ผู้ป่วยจิตเวทจะไม่ได้รับโทษหรือเปล่า
ทีนี้ชาวแฟลตเขาก็พูดไปถึงญาติของนายกันตะพงศ์แหละว่า
การที่เอาตัวนายกันตะพงมาอยู่ที่นี่
มันเป็นการผลักภาระชัดเลย
ทีนี้ค่ะพ่อแม่ของน้องฟิตรีเนี่ยนะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่สภ.หัดใหญ่คุณผู้ชม
ติดต่อขอรับเอกสารรับรองการเสียชีวิตของน้องนะคะ

พ่อแม่ก็บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลย
นอนไม่หลับภาพของลูกชายยังติดตาอยู่เลย
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกชายจะตายไปแล้วนะ
ใช่ค่ะก็คงอาจจะย้ายออกจากแฟลต์แห่งนี้เนี่ยนะคะ

กับนายกันตะพงศ์ผู้ต้องหาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ชีวิตนะครับ

แล้วตอนนี้ยังมีความรู้สึกยังไงอยู่บ้างครับ
ความรู้สึกเหรอก็ แบบ

ก็นอนกลับนอนที่บ้านก็ตีสามตีสี่หัวรุ่งแล้วก็นอนไม่หลับแบบมันติดตาพี่แต่เราเคยเลี้ยงดูเลยเคยหยอกเล่นเคยพูดคุยกันอะไรเงี้ย ก็ทำใจไม่ได้ ถ้าที่เรา อยู่ปัจจุบันก็คิดว่าจะย้ายหรือเปล่า คิดว่าจะย้ายมากกว่า เนี่ยค่ะก็
พ่อบอกว่าก็อยากให้ประหารชีวิตเลยนะคะ

ทางพันธุ์ตำรวจโทนันทเดชย้อยนวล
มาตามความคืบหน้าเรื่องคดีนี้ด้วย
แล้วก็มาตอนสิบโมงเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนก็ยื่นเรื่อง
ฝากขังต่อสารจังหวัดสงขลาผ่านทางระบบคอนเฟอเรนซ์
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ถ้าเกิดสารไม่ให้ประกันตัวเนี่ยเดี๋ยวบ่ายนี้นะคะ
จะนำตัวนายกันตะพงศ์ไปฝากขังที่เรือนจำเลยนะคะ
ครับเป็นคดีใหญ่ที่คลี่คลายกันไป